คุณผู้ชมเคยกินสุกี้แล้วแพ้กันบ้างไหมคะ?
มันก็เคยเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าคนนี้ค่ะ

กินเสร็จปุ๊บกินคือกินซุกี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ

คือเธอบอกว่าเธอแพ้จนกระทั่งจมูกที่เธอไปทำศัลยกรรมมา
มันอักเสบเป็นหนอง

เธอบอกน่าจะเป็นเพราะแมงกระพรุนค่ะ

เธอบอกเธอไปกินสุกี้เจ้าดังย่านบางแคร์นะคะ
กินไปได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเวียนหัวคลื่นไส้
รีบเช็คบินกลับบ้านเลยแล้วหน้าเธอก็บวมแบบนี้ค่ะ
อักเสบสุดท้ายจมูกเน่านะคะ
ต้องเข้าโรงพยาบาลดูดหนองออกแล้วก็ให้คุณหมอรักษาค่ะ
พอไปพบคุณหมอเจาะเลือดตรวจเนี่ย
บอกว่าเม็ดเลือดขาวสูงกว่าปกติติดเชื้อแบคทีเรีย
ต้องผ่าตัดดูดหนองที่จมูกออกหมดค่ารักษาพยาบาลไปกว่า หกหมื่นสามพัน บาท
ต้องติดตามอาการอย่างต่อเนื่องด้วย
คุณปูเป้ก็เลยติดต่อไปที่ร้านสุกี้แต่ก็ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้เลยค่ะ
อยากให้คุณหมอออกเลยว่าวินิจฉัยเลยว่าแพ้อาหารทะเล
เพื่อที่ว่าค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดมันจะได้ออกได้
แต่ประเด็นของเราคือพอพอประเด็นของเราคือ
คุณหมอก็คือแทงเรื่องคือแบบเขาเรียกอะไรไม่คุมเคลือเนาะ
มันก็เลยทำให้เรามีความยากลำบากในการทำงานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าเธอไปกินสุกี้กับแฟนแล้วก็เพื่อนสี่คนวันที่สิบสองสิงหาคม
สั่งเนื้อออสเตรเลียกุ้งหมึกหมึกกรอบแล้วก็แมงกระพรุน
ซึ่งแมงกระพรุนมีกลิ่นเหม็นฉุนเหมือนน้ำยาล้างทำความสะอาด
แล้วสีมันก็ใสมากเหมือนทานแมงกระพุนเข้าไป
เธอบอกว่าเธอทานไปสองถาด
ไปครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนแล้วก็หน้าบวม
กลับห้องพักก็กินยาแก้แพ้กับยาแก้อักเสบ
ตีสี่ตื่นมาเนี่ยหน้าบวมอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ
บวมจนแบบตาจะปิด
ปากก็แข็งแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

หมอบอกว่าติดเชื้อแบคทีเรียอย่างรุนแรงแล้วก็มีหนองต้องเจาะหนองออก
แล้วต้องผ่าตัดเอาซิลิโคนจมูกที่ทำมาสามปีแล้วออกด้วย
ค่าใช้จ่ายเนี่ย หกหมื่นสามพัน บาทเลย ผลตรวจมันออกมาว่าติดเชื้อในในในเลือดอย่างรุนแรงใช่ไหมคะหมอก็เลยให้ผ่าตัดวันนั้นเลย
ใช่ค่ะมันเป็นหนองสีเขียวๆอะค่ะ ที่มันคั่งแบบคือออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ก็คือผ่าตัดเพื่อบีบไล่ส่วนนั้นออก ใช่เพื่อไล่ส่วนนั้นออกหมอก็เลยบอกว่างั้นคือต้องยอมถอดซิลิโคนออกนะ
ก็เลยต้องยอมถอดออกค่ะ
คุณปูเป้บอกว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยมีอาการแพ้แบบนี้เลยนะคะ
และแมงกระพุนก็เป็นของโปรดเธอด้วย

เป็นเพราะว่าแมงกระพุนทางร้านมีกลิ่นฉุนแปลก
เลยอยากจะให้ตรวจสอบหน่อยว่า
มันเกิดจากสุขอนามัยหรือความไม่สะอาดหรือสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า
แล้วก็อยากฝากถึงผู้ประกอบการด้วยนะคะในเรื่องการประกอบธุรกิจ
ส่วนตัวไม่ได้มาเรียกร้องให้ร้านเยียวยาอะไร
แต่อยากให้รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล หกหมื่นสามพัน บาทก็เท่านั้น
บอกจะรับผิดชอบดูแลทุกอย่างและจะมอบกระเช้าแล้วก็ซองบางส่วนให้ด้วย
ก็นัดกันที่สอนอภาษีเจริญ สิบโมงห้าสิบนาที คุณปูเป้บอก
คุณประเวทไปรอถึงสี่โมงเย็นนะคะ ไม่เจอใครเลย อืม อ้าว
มีคนตั้งข้อสังเกตหลายคนเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ที่บอกว่าคุณปูเป้ทำศัลยกรรมจมูกมาสามปีเนี่ยมันอาจจะอักเสบ
เพราะไอ้ตัวซิลิโคนเองหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับอาหารไหม
เราก็เลยไปสอบถามนายแพทย์สุรเวชน้ำหอมศัลยแพทย์ตกแต่งและ
คุณหมอบอกว่าจริงการไปกินสุกี้หรือแมงกระพุน
ก็ไม่น่าจะทำให้เกิดจากการไม่น่าทำให้เกิดการติดเชื้อได้
และผู้เสียหายก็ทำจมูกมานานแล้วด้วยไม่ได้เพิ่งทำ
คือทำมาสามปีแล้วอะค่ะอาจจะต้องไปดูปัจจัยอย่างอื่น
ว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
ซึ่งปกติแล้วแค่เสริมจมูกด้วยซิลิโคนเนี่ยไม่
ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะน่าจะยากมากเลยที่เป็นแบบนี้
ก็คือไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับการทำจมูกเลย ไม่น่าจะแต่ว่ามันบอกฟันธงไม่ได้
เพราะว่าคนไข้ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอะไรด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าเคยทำอะไรที่หน้ามาด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเคสแบบนี้มันมักจะสอบมันมักจะมักจะพบในคนไข้ที่
เคยไปฉีดหน้าฉีดอะไรมามากกว่า คุณปูเป้บอกว่าติดต่อทางร้านไม่ได้แล้วด้วยนะคะ
วันนี้เนี่ยแต่ตำรวจบอกว่าตำรวจติดต่อไปที่ร้านสุกี้เนี่ย
สุกี้รับโทรศัพท์ตำรวจแล้วบอกว่าจะไม่รับผิดชอบอะไร
ให้ไปฟ้องเอาเองค่ะ อืม อ่าแบบนี้เหรอฮะ
อ้าวเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเผื่อจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม